คุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับตั๋วรถทัวร์สักเจ็ดร้อยเนี่ยถือว่าแพงไหมครับ ครับ

แต่ว่าคงเป็นที่นั่งแบบว่าอาจจะชั้นหนึ่ง

เจ็ดร้อยเนี่ยคือแต่มีบริการเสริมแบบนี้
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยนะครับว่าไอ้น้ำที่หยดลงมาเนี่ยมันน้ำแอร์หรือว่าหลังคารั่วครับ
อะเห็นน้องปุ้ยหันมาสบตาบอกว่าเคยมีประสบการณ์แบบนี้มันเป็นยังไงจ๊ะปุ้ย
ประสบการณ์ตรงเอาประสบการณ์มาวิเคราะห์นะคะ

อดบทเรียนดิฉันว่านี่ไม่ใช่น้ำแอร์ค่ะ
นี่คือหลังคามันรั่วมันคล้ายกับตอนที่ปุ้ยนั่งจากพัทยามากรุงเทพอะ

ทัวร์พี่เบิร์ตอาจจะไม่ได้ราคาเจ็ดร้อยนะร้อยกว่าบาทจ้ะรั่วกันทั่วถึงเลยทีเดียว

หายเงียบ ไม่ได้มีการมาซ่อมแซมอะไรเลยนะไม่มีการปรับปรุงด้วย
ทำไมมันเหมือนเนื้อในข่าวนี้เลยล่ะปุ้ย

เอาคุณผู้ชมฮะคือคนที่เขานั่งตรงนี้เขาจะแก้ปัญหายังไง
เขาเอาร่มมากางร่มมากางเสร็จปั๊บก็โดนคนข้างคนข้างเดี๋ยวจะด่าให้อีก

คุณทศพรอายุสามสิบปีชาวตะบนผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าสิบหกตุลาคมครับจะสามทุ่มแล้วนะฮะ
ไปซื้อตัวรถทัวร์จะกลับไปทำบุญที่บ้านเกิดที่มุกดาหารในราคาเจ็ดร้อยบาท
ขึ้นรถที่สถานีขนส่งหมอชิดใหม่ เมื่อรถเนี่ยออกจากสถานีฝนก็เริ่มตก
แล้วก็มีน้ำไหลลงมาจากช่องระบายอากาศมาตรงที่คุณทศพรนั่งพอดีเลย
จึงแจ้งให้พนักงานประจำรถโดยสารทราบพนักงานบอกว่ารอสักครู่เดี๋ยวจัดการให้ค่ะนะครับ
จนเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงครับคราวนี้เอ๊ะทำไมนิ่ง
ก็เลยเดี๋ยวนี้มันสื่อสารทางเพจได้ใช่ไหม ใช่
เข้าไปในเพจของบริษัทรถโดยสารดังกล่าวเลยครับส่งคลิปไปให้บริษัทดูนะครับ
แม่เหมือนจะนัดกันไว้ตอบเหมือนกันเลยบอกว่า จะแจ้งคนรถให้
เวลาล่วงเลยไปไม่รู้ใครแจ้งใครใครไม่แจ้งใครนะครับ
ไม่มีการตอบกลับแล้วก็ไม่มีการแก้ไข
ระหว่างนั้นก็พยายามจะหาอะไรมาบังก็เลยทำยังไงได้ล่ะ
ติดร่มมาด้วยเอาร่มกลางร่มกลางเสร็จปั๊บน้ำไหลไปถูกคนด้านข้าง
มองหน้าก็เลยต้องเก็บรถเก็บร่มนะครับ
เปลี่ยนเป็นผ้าห่มมาคลุมแทนมาโอ้ยมันจะเป็นหวัดไหมเนี่ย
อยู่อย่างนั้นโดยที่พนักงานในรถไม่ได้แก้ไขอะไรให้แหละครับ
รถมาถึงโคราชฝนหยุดตกนะครับน้ำมันหยุดไหลไปเองนะฮะ
คุณทศพรบอกด้วยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เกิดแค่กับเขาเพียงคนเดียว
ผู้โดยสารคน อื่นๆก็เจอ เช่นกัน แต่ที่ ลงคลิปและเอา มาโพสต์นะครับ ที่มันรั่ว พอดี เลย ใช่ พอเกิดปัญหา ขึ้น ก็แบบว่า
ไม่ได้อยากให้บริษัทเสียหายแต่อยากให้บริษัทเจ้าของรถและหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ดูแลเรื่องนี้หน่อยอย่าปล่อยผ่านเพราะว่าเงินค่าโดยสารที่เขาเสียไปตั้งเจ็ด
เขาบอกว่าสำหรับเขาไม่ใช่น้อยเลยนะครับ